ไปโคราชแล้วก็เลยไปที่ขอนแก่นกันหน่อย

เพราะว่ามีคนเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุในหมู่บ้าน

ถึงเวลาผีแม่ม่ายออกอารวาสอีกแล้ว
ดิฉันสวมเสื้อแดงมารอเลยค่ะคุณ

อ๋อ มันเป็นเอฟเฟคขึ้นมา

คือใครผ่านไปผ่านมาแถวหมู่บ้านตอนนี้

ก็จะแขวนเสือสีแดงเอาไว้แบบนี้

หลายต่อหลายบ้านที่เขาสวมใส่เสื้อแดง

เพราะชาวบ้านที่นี่เขาภาวะกันไปหมดแล้ว

เสียชีวิตติดต่อกันถึงสี่ราย
สี่ ลาย โอ้โห เมื่อ ช่วงปีที่ผ่านมานี่เอง

เป็นช่วงที่ผีแม่ม่ายกำลังออกอารวาสเลย

บางคนแขวนไม่ไหวแล้วใส่ด้วยเลยก็แล้วกัน

ว่าชาวบ้านเขาอกสั่นขวัญภาวะกันขนาดไหน
บางคนบอกตายเยอะก็คิดว่าเป็นผีปอบอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งประหลัดอำเภอชุมแพรนายนครสุพรรณค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ชาวบ้านในพื้นที่นะตอนนี้กำลังตื่นเลยกำลังแตกตื่นกำลังหวาดกลัวผีแม่ม่ายเลย
หลังจากที่มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตอย่างที่บอกไปติดกันสี่ศพด้วยกัน
ก็นำผ้านำเสื้ออะไรต่างมาแขวนไว้เท่านั้นยังไม่พอนะคุณ
เขาบอกว่าบางคนถึงขั้นลงทุนทาเล็บด้วยสีแดงโดยเฉพาะผู้ชาย
เดี๋ยวนะผู้ชายทาเล็บสีแดง
ใช่ผู้ชายเนี่ยต้องทาเล็บสีแดงแล้วเพราะว่าหวาดหวั่นผีแม่ม่ายซะเหลือเกิน

ครับบางทีมันก็เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อของนะครับนะครับของหมู่บ้านชุมชน
นะครับแล้วก็ความสบายใจ นะครับเราก็แนะนำไม่ได้ห้ามนะครับ
แต่แนะนำว่ามันเป็นความเชื่อของโบราณโบราณ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องราวความเชื่อของคนโบร่ำโบราณนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าชาวบ้านทำแล้วสบายใจอันนี้ไม่เป็นไรทำได้นะคะไม่ได้ห้าม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อของชาวบ้านนะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เล่าให้ฟังแบบนี้คือคนอีสานเขามีความเชื่อกันอยู่แล้ว
เรื่องของผีแม่ม่ายให้นำเสื้อสีแดงหรือให้ทาเล็บสีแดง
เพื่อที่จะอำพางป้องกันไม่ให้ผีแม่ม่ายเห็น
หรือหลอกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ชายเขาคิดว่าผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตผู้ชายไป
ผู้ชายในหมู่บ้านก็จะเสียชีวิตผู้ชายก็เลยต้องทาเล็บสีแดง
แต่คุณผู้ชมก็อยากจะฝากบอกกันหน่อยนอกเหนือจากเรื่องผีแม่ม่ายในความเชื่อแล้วเนี่ย
เรื่องของสาธารณสุขช่วงนี้เราก็ให้ความสำคัญมาก
เพราะว่าโรคต่างมันก็ระบาดกันเยอะ
โควิด สิบเก้า อะไรแบบนี้คุณผู้ชมรวมไปถึงฝุ่นควันต่างๆที่มันเป็นพงเป็นพิษมันก็จะอาจก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญนอกเหนือจากคุณแขวนเสื้อสีแดงทาเล็บสีแดงเรื่องราวความเชื่อแล้วนะคะดูแลเรื่องความสะอาดกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วหมั่นตรวจสุขภาพด้วย
ภาพเอาไว้ก่อนจะได้ป้องกันไม่เกิดโรคแล้วก็ไม่เสียชีวิตอ้าวทำไมคะคุณ ทาแล้วเรียบร้อย ทาเล็บแดงแล้วเหรอคะ มีมีอีกไหมคะคุณคุณชนะยังไม่ได้มีสีแดงเลย ทาเล็บแดง
มันออกมันเป็นปากกา โอ้มันเจ็บด้วย

แล้วก็เรื่องของสุขอนามัยอันนี้ก็ย้ำเตือนกันเป็นประจำอยู่แล้ว